คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาบอกว่า

แม่ค้าไม่ใช่โจร

คือมีรางวัลนำจับเพราะคุณขายเกินราคา
แต่เขาบอกว่าไอ้แบบนี้มันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา

เมื่อวานเราคุยกันว่าเกาไม่ถูกที่คันใช่ไหม
แล้วที่คันก็หาไม่เจอด้วย
หาไม่เจอจริงเหรอหรือว่าแกล้งหาไม่เจอ
คือไปจับรายย่อยทุกคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า
ก็เขารับจากยี่ปั๊วมาก็ส่งมาแปดสิบ
แล้วแล้วจะไปขายแปดสิบได้ยังไงก็ต้องขายร้อยหรือร้อยยี่สิบ
อันนี้เราเข้าใจนะเราเข้าใจแต่การแก้ปัญหามันก็ไม่ถูกจุด

คุณต้องย้อนกลับไปต้นเหตุว่ามันแพงเพราะอะไร

คุณผู้ชมฟังก๊อฟกับปุ้ยลองดูคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเลยนะ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามความคิดเห็น
จากพ่อค้าแม่ค้าขายสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ที่จังหวัดชายนาฏพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รัฐบาลทำแบบนี้ไม่ถูกแก้ปัญหาไม่ตรงจุด

ปลายทางรับสลากจากยี่ปั๊วก็พูดไปแล้ว
เป๊ะเลยเกินแปดสิบแล้วด้วยก๊อฟ

เออนะฮะฉะนั้นจะเอามาขายก็ต้องขายฉบับละร้อย

บางคนไปรับสลากถึงสนามบินน้ำแต่ก็ได้ราคาสูง
อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นไปต้นทาง
เช่น ราคารวมสองชุดรับมาฉบับละ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ บาทแล้ว
ขายจริงบวกกำไรเพิ่มอีก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อฉบับ
หรือแบบสลากรวมชุดห้าใบห้าฉบับนี่แหละ
รับมาฉบับละหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้ว
ก็เอามาขายชุดละหกร้อยเพื่อไม่ให้ขาดทุน
ส่วนกรณีที่กองสลากนะครับเปิดให้ประชาชนแจ้งเบาะแส
แม่ค้าขายสลากเกินราคาเนี่ยแล้วมีรางวัลนำจับคดีละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย
หาเงิน ทำไมถึงทำกันเหมือนผู้ค้าสลากเป็นโจร

รัฐให้มาเนี่ยห้าร้อยใบนะให้ไปกดน่ะป้าก็ไปกดได้แค่ห้าร้อยเดียว

นอกนั้นที่ขายเกินกว่านั้นก็ต้องรับเขามาทั้งหมดเลย
จริงแล้วรัฐแก้ไขไม่ถูกต้อง
แล้วรัฐออกกฎหมายมาจับแต่คนขาย
ทำไมไม่ทำหนังสือมาขอบคุณคนขายเนี่ย

เรารับมาก็แพงแล้วไปแปดสิบห้าเก้าสิบเนี่ยสองใบอะ
ต้องไปปรับที่ต้นตอเลย
ต้องไปเอาที่ต้นตอนู่นนะคะ
เพราะเราก็ไปรับที่สนามบินน้ำอยู่คอกวัวอย่างนี้
เขาไม่ได้ติไม่ได้ว่ารัฐอย่างเดียวนะ
เขาเสนอแนวทางมาด้วย
เขาแนะนำมาบอกว่าถ้าจะแก้กันจริง
และถ้ารัฐบาลจ๋าต้องทำราคาสลากให้มาถึงปลายทาง
ราคาฉบับละเจ็ดสิบบาท
แผงทั่วประเทศให้ได้เสียก่อน
ผู้ค้ารายย่อยถึงจะสามารถขายได้ฉบับละแปดสิบ

แต่ทุกวันนี้สลากมาถึงมือรายย่อยในราคาเกือบเก้าสิบบาทไปแล้วล่ะ

ถ้าท่านผู้ที่ดูแลเรื่องนี้

รับมาเก้าสิบแล้วจะมาขายแปดสิบเนี่ยนะครับ อืม
ตอนนี้คุณผู้ชมก็คอมเมนต์ในไลฟ์เราค่อนข้างที่จะเยอะแหละ
บอกว่าน่าจะแก้ที่ต้นเหตุมากกว่าเพราะรู้ว่าต้นเหตุมันคือปัญหา

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกซื้อมาเก้าสิบแล้วใครจะขายขาดทุนแปดสิบ
จะขายให้เหนื่อยตุ้มเหรอฮะถูกไหมคะ
บางคนเนี่ยขายกำไรน้อยเขายังไม่ทำเลยอาชีพนี้ใช่ไหมฮะ
นี่ซื้อจากต้นทางต้นทางสนามบินน้ำที่เขาบอกมาเนี่ยยังแปดสิบห้า เก้าสิบแล้วเลยครับ ค่ะ ลองลองพิจารณาดูนะครับ